ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอโชคร้ายจริงนะฮะ
ไปตัดผมที่ร้านตัดผมแถวสามเศษในกรุงเทพนี่แหละ
จังหวะนั่งรออยู่ที่หน้าร้าน ค่ะ
แล้วบ้านที่อยู่ติดกับร้านตัดผมเนี่ย
จังหวะนั้นแหละฮะเธอนั่งอยู่แล้วหันหลังให้ด้วยนะฮะ

นี่ฮะนี่แฟนเธอมานั่งตัดผมเธอก็นั่งรอตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ โอ้โห
แต่ว่าเห็นอย่างนี้เนี่ยมันตก เฉียวโดนศีรษะแล้วก็กระแทกหัวไหล่ด้วย
ศีรษะเย็บไปสองเข็ม แล้วดูคุณเขียนมาสอนมันมาทั้งแผงนะ

ไม่ใช่ก้อนครึ่งก้อนนะฮะดูสิ ถ้าตกโดนศีรษะเต็มๆทำยังไงเนี่ย ดีที่จังหวะเธอก้มไปแบบนิดนึงอะเนาะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรปุ๊บปักปัก นี่เย็บสองเข็มนะอาจจะฟังดูเหมือนน้อยนะครับแต่เธอบอกต้องสแกนสมองเลยนะฮะ บ่าข้างขวาที่ ใช่แต่ก็ยังเจ็บอยู่ดีอะ
โดนเข้าไปด้วยนี่ นี่ก็ยังเจ็บปวดอยู่เลยนี่มี ร่องรอยที่แขนอีกนะครับเธอบอกมันเจ็บมากนะฮะแม้จะเย็บแค่สองเข็ม คุณลูกน้ำนะครับคุณลูกน้ำบอกว่าบ้านข้างๆร้านตัดผมที่แฟนไปนั่งตัดผมอยู่อะ เขาตกแต่งต่อเติมบ้าน เธอก็ไม่รู้

เขาไม่ได้มีป้ายเตือนไม่ได้บอกนี่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เห็นไหมฮะอยู่ดีมันปึ้งขึ้นมาอย่างนี้
แม้จะมีผ้าบงผ้าใบอะไรกันอยู่แต่ว่าอิดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมัน นี่ถ้าไม่มีคานอันนั้นกั้นอยู่ด้วยนะ ค่ะ
โอ้โหสุดท้ายเนี่ยทางผู้รับเหมาที่เขาทำงานทางบ้านฝั่งนู้น
เขาก็มาชดใช้ค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญอะไรให้ เจ้าของร้านตัดผมก็ตามไปดูเธอที่โรงพยาบาล
แล้วไปคุยกับเจ้าของบ้านข้างให้แล้วก็มาตัดผมให้แฟนเธอต่อจนเสร็จ
คุณลูกน้ำบอกก็ไม่ได้ว่าอยากได้ค่าชดเชยหรอกดีที่สุดคือไม่อยากเจ็บ
ไม่รู้อาการต่อเนื่องจะเป็นยังไงอีก ใช่ระยะยาวเนอะบางทีมันระบมข้างในที่หลังที่อะไร
ก็เลยเอาคลิปมาลงเป็นอุทาหรณ์ว่าใครจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นด้วย